มาดูความสับสนวุ่นวายในเขาสนฟาร์มหนึ่งและสอง
ซึ่งเป็นฟาร์มไก่ของคุณปรินาไกรคุปสสจากพรรคพลังประชารัฐจังหวัดราชบุรีกันหน่อยนะคะ
คดีนี้เรื่องของการลุกพื้นที่แบ่งเป็นสองพื้นที่แบบนี้
พื้นที่แรกคือการลุกพื้นที่ป่าสงวน
ลุกที่สองเป็นการลุกพื้นที่สอปกร
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลจะต้องจัดสรรให้กับประชาชนในพื้นที่

ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะกรมป่าไม้แถลงไปแล้วนะคะ
ว่าเขาสนฟาร์มลุกพื้นที่ป่าสงวนจำนวน สี่สิบหก ไร่กับอีกนิดนิด
มาถึงวันนี้เป็นคิวของสอปกรบ้างค่ะ
แถลงนะคะแถลงบอกว่าที่ดินเขาสนฟาร์ม
ลุกพื้นที่สปกหกร้อยแปดสิบสองไร่
ซึ่งถือว่านางสาวปารีนาไม่มีสิทธิ์ครอบครองนะคะ
แล้วหลังจากนี้ก็คือจะต้องมีคำสั่งให้นางสาวปรินา
คืนพื้นที่ให้กับสอบประกอบภายในเจ็ดวัน
ถ้าไม่ให้ความร่วมมือถูกดำเนินคดีแน่นอนนะคะ
วันนี้นายวินโรธทรัพย์ส่งสุข
เลขาธิการสอบประกอบแถลงผลการรังวัดที่ดิน
เขาสนฟาร์มจังหวัดราชบุรี

จากการตรวจสอบที่ดินทั้งหมด หกร้อยแปดสิบสอง ไร่
เป็นที่ดินสอปกรจริงค่ะ
นางสาวปรินาไม่มีสิทธิ์ครอบครอง
หลังจากนี้ไปสอบประกอบจะทำหนังสือแจ้งไป
ยังนางสาวปารีนาให้คืนที่ดินทั้งหมดเลยนะ

เพื่อให้สอบประกอบเอาไปจัดสรรให้มันถูกต้อง
ตามความเป็นสอบประกอบก็คือเอาไปให้เกษตรกรที่มีความจำเป็น

จะต้องใช้อำนาจตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ยึดคืนและดำเนินคดีอาญาต่อไป
ทั้งนี้สอบประกอบนะคะไม่ได้ระบุพื้นที่หกร้อยแปดสิบสองไร่เนี่ย
เป็นพื้นที่ทับซ้อนพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ที่กรมป่าไม้
แจ้งแล้วก็แถลงว่าเป็นพื้นที่ลุกป่าสงวนหรือไม่
โดยระบุว่าส่วนที่ สี่สิบหก ไร่ที่กรมป่าไม้แถลงไปก่อนหน้านี้
บอกว่าสอบประกอบไม่ก้าวล่วงเพราะมันจะไปกระทบสำนวนคดี
เขาแบ่งสำนวนกันนะคะสองเรื่องนี้
โดยนายนพดลขันติเมคินผอสำนักกฎหมายสปกกล่าวว่า
ขณะนี้ยังไม่ได้ดำเนินคดีกับนางสาวปรินานะคะ
ยกเว้นผู้ถือครองที่ดินไม่ให้ความร่วมมือก็คือ
คืนพื้นที่ให้กับสอบประกอบหกร้อยแปดสิบสองไร่ภายในเจ็ดวันเนี่ย
ถึงจะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายในการดำเนินคดีอาญาต่อไปค่ะ
สอบประกอบพิจารณาแล้วว่าท่านปรินาเนี่ยนะครับเป็นสส.
รวมถึงเป็นกรรมการบริษัทซึ่งซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติ
ของการได้รับการจัดที่ดินนะครับ
เพราะฉะนั้นผลก็คือท่านปรินาจะต้องคืนที่ดินให้กับสปกครับ
ก็เลยต้องมีหนังสือแจ้งให้ท่านรับทราบว่า
ท่านขาดคุณสมบัติแล้วท่านจะต้องคืนที่ดินให้สอบประกอบ
ครับ แล้วนักการเมืองทั้งหมดประมาณเกือบสองล้านไร่เนี่ยที่นัก
การเมืองผู้มีอิทธิพลเนี่ยสองล้านไร่ถ้า
เข้าข่ายเคสเดียวกับคุณปารีณาเนี่ย
เอามาคืนก็จบเนาะ ใช่ไหมคะ
หลังจากที่ทั้งกรมป่าไม้แถลงแล้วเมื่อสองธันวาคม
คือตอนนั้นหลังจากที่กรมป่าไม้แถลง
เขาก็บอกว่าจะต้องมีการเอาป้ายไปติดหน้าฟาร์มเนี่ยนะคะ
ว่าเป็นพื้นที่ที่ห้ามเข้าออกอยู่ในช่วงของการตรวจสอบ
และยิ่งวันนี้สอบประกอบแถลงเพิ่มว่าหกร้อยแปดสิบสองไร่
คุณปารินาจะต้องคืนภายในเจ็ดวันเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศ
ทั้งที่ฟาร์มเขาสนหนึ่งและเขาสนสอง
วันนี้คือไม่มีคนงานอยู่ภายในฟาร์มไก่เลยนะ
แต่ว่ายังคงเหลือคนดูแลอยู่ประมาณสองคน
จากการสอบถามคนที่ดูแลสองคนเนี่ยทราบว่าฟาร์มไก่
มีการจับไก่ที่เลี้ยงไว้ออกไปแล้วก่อนหน้านี้
ที่จะปรากฏเป็นข่าวว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจสอบฟาร์มไก่สองวัน
และหลังจากมีข่าวออกมาทางฟาร์มไก่
ก็ยังไม่ได้นำไก่กลับเข้ามาในฟาร์มอีกเลย
ทำให้คนงานนะคะหลายสิบคนเลยที่ปกติต้องทำงานอยู่ในฟาร์ม

ตอนนี้เริ่มออกไปหางานทำที่อื่นแล้ว
เพราะว่าในฟาร์มไม่มีงานให้ทำเพราะว่าไก่มันไม่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้
ได้มาติดป้ายการตรวจยึดตั้งแต่เมื่อวานนี้
ยิ่งทำให้คนงานหวั่นว่าจะตกงานค่ะ
บรรยากาศในฟาร์มยิ่งเงียบเหงาไปใหญ่เลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีที่แบ่งเป็นเรื่องของการบุกรุกพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ
เกี่ยวข้องกับพ่อของคุณปารีนาด้วยก็คือคุณทวีไกรคุป
ก็คือคดีที่นางสาวปรานีนำพาเป็นสองพี่น้องนะคะ
อีกหนึ่งคนคือนางสาวอำภัยนำพาเป็นลูกสาวของนายเซี่ยวนำพา
บอกว่าถูกนายทวีไกรคุบพ่อของคุณปรินา
กรุกที่ดินกว่าสามสิบไร่ในอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ด้วยวิธีการจู่ก็เอาลวดหนามมาขึงเป็นพื้นที่บริเวณของตัวเองเลย

เจ้าของคดีตอนนี้ส่งสำนวนและเอกสารหลักฐานทั้งหมด
ไปที่บกปทศเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นอีกหนึ่งคดีที่เราติดตามให้
สรุปแล้วคดีที่เกี่ยวข้องกับฟาร์มไก่ของคุณปรินาที่จังหวัดราชบุรีเนี่ย
มีสองคดี ความผิดปรากฏออกมาแล้วก็คือรุกพื้นที่สปกรและรุกพื้นที่ป่า
แต่ว่าที่เราต้องตรวจสอบอยู่รอต่อไปก็คือ
คดีที่คุณพ่อของคุณปารีนาไปบุกรุกพื้นที่ประชาชนค่ะ
เดี๋ยวรอดูความชัดเจนกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องนี้